เมืองเสนอเนี่ย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยนะคะก็เลยเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ อืม
สถาบันพระปกเกล้าเปิดผลสำรวจความคิดเห็นของประชาชนเกี่ยวกับการรับรู้เกณฑ์ตัดสินใจและการยอมรับผลการเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่กำลังจะเกิดขึ้น
ภายใต้ข้อมูลบัตรลงคะแนนใบเดียวมีผลต่อการได้สสแบบเขตและถูกนำไปคำนวณหักลบในสสแบบบัญชีรายชื่อ
ที่สำคัญมีผลต่อรายชื่อนายกรัฐมนตรีที่พรรคการเมืองเสนอด้วยทำให้ผลการสำรวจในครั้งนี้แตกต่างออกไปเมื่อได้ข้อมูลที่ถูกต้อง
เกณฑ์ที่เคยเห็นว่าเรื่องนโยบายสำคัญเนี่ยลดลง ในขณะที่เกณฑ์ที่เคยเห็นว่า ชื่อนายกไม่สำคัญเนี่ยวันนี้สำคัญมากขึ้น
อันนี้ก็สะท้อนให้เห็นว่าถ้าประชาชนเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจว่าในการกาบัตรในวันเลือกตั้งเนี่ยมีผลไม่ใช่เฉพาะการได้สสเขตเนี่ย
ผมคิดว่าประชาชนก็จะมีดุลพินิจและมีหลักเกณฑ์การตัดสินใจที่ซับซ้อนขึ้นในการตัดสินใจนะครับ
จากเดิมที่หลักเกณฑ์การตัดสินใจคือนโยบายของพรรคการเมือง ครั้งนี้ชื่อของนายกรัฐมนตรีที่พรรคการเมืองเสนอคะแนนเพิ่มขึ้นมาเท่าตัว
จากเดิมร้อยละแปดเป็นร้อยละสิบหกจุดห้าส่วนนโยบายพรรคการเมืองจากเดิมร้อยละสี่สิบเอ็ดจุดเก้าลดลงเหลือเพียงร้อยละสามสิบห้าจุดสี่
ในขณะที่พรรคการเมืองที่สังกัดกลับมามีความหมายมากขึ้น เดิมอยู่ที่ร้อยละ สิบเก้าจุดสี่ เป็น ยี่สิบเอ็ดจุดห้า
นั่นหมายถึงความคิดของประชาชนเปลี่ยนไปความหมายของพรรคการเมืองมีผลต่อการตัดสินใจมากขึ้น
นายสติธร ธนานิติโชตินักวิชาการชำนาญการสถาบันพระปกเกล้ากล่าวว่าผลสำรวจสะท้อนชัดเจนว่าประชาชนสนใจการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึงในสัดส่วนที่สูง
แต่ส่วนหนึ่งได้สะท้อนถึงความไม่มั่นใจในการจัดการเลือกตั้ง
คนยังไม่ถึงครึ่งนะครับคือคือคนที่เชื่อมั่นกับไม่เชื่อมั่นต่อผลการเลือกตั้งเนี่ยมีพอๆกัน นะครับประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับก็มีความเป็นห่วงเรื่องการทุจริตการโกงการเลือกตั้งนะครับการเอารัดเอาเปรียบกันระหว่างพรรคการเมืองต่างๆการที่เอ๊ะอาจจะมีอำนาจอะไรมาแทรกแซงผลการเลือกตั้งหรือเปล่าอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับรวมไปถึงพฤติกรรมเดิมๆเรื่องการซื้อสิทธิ์ขายเสียงการให้ประโยชน์ส่วนตัวกันเนี่ย มันอาจจะทำให้ผลการเลือกตั้งออกมาเนี่ยไม่เป็นไปตามเจตนารมณ์ของประชาชนก็ได้
มีการเลื่อนวันเลือกตั้งออกไปแต่ยังอยู่ในกรอบหนึ่งร้อยห้าสิบวันเชื่อว่าประชาชนยังรับได้แต่ก็ขึ้นอยู่กับความชัดเจนยิ่งเร็วเท่าไหร่ยิ่งทำให้การตื่นตัวของประชาชนยังคงอยู่นั่นเท่ากับช่วยเสริมความมั่นใจการเลือกตั้งในครั้งนี้ได้อีกทางหนึ่ง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน